คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์หรือยังคะ
เพราะว่าเสียงวิจารณ์หนักมากจริงมีลูกชายบังคับให้แม่ ขอทานผ่านทางไลฟ์
คือนั่งไหว้นั่งกราบตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงยันเย็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าขอให้คนส่งของขวัญอะไรให้ทางออนไลน์
ถ้าไม่ได้ก็คุณแม่ไม่ต้องกินข้าวเดี๋ยวลองดูค่ะ
กัดกันทำไมเว้ย มึงจะด่าลูกกูทำไมถามมันดิ เขาไม่เห็นด่าด่าตรงไหนอะ ด่าดิ ดูดิ อ่านดิ
นี่ผู้ชายเฮียจินค่ะ
คือจริงแล้วเฮียจินเนี่ยเคยเป็นข่าวนะคะ

เคยเป็นข่าวมาแล้วแล้วเนี่ยคือประเด็นล่าสุด
นั่งอยู่ข้างแม่บังคับแม่ให้คอยยกมือไหว้ขอเงินบริจาคหรือขอของขวัญในแอปเพื่อนำไปแลกเงินนะคะ
บางช่วงยังพูดออกมาเลยว่าถ้าไม่ได้เงินถ้าไม่ได้ของขวัญที่แลกเป็นเงินได้

คนที่มาดูก็แน่นอนนะพี่อุ๋ยก็ส่งข้อความกันไปอะค่ะ
ไปต่อว่าไปตำหนิอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคุณแม่
คือครอบครัวนี้นะคะก็มีเฮียจินนี่นะคะเฮียจินคือลูกชาย
มีคุณแม่มีพี่สาว
เขาก็เนี่ยจะไลฟ์ขอเงินกันแบบนี้ค่ะในโลกออนไลน์
เจ้าตัวโพสต์ในธรรมนองที่ว่าก็ต้องดิ้นรนนะครับ
ทำไงได้คนมันจนแล้วบังคับแม่ด้วยนะคะ
ให้ถ่ายคลิปเพื่อให้แม่พูดในลักษณะที่ว่าแม่ไม่ได้โดนบังคับ
ได้บังคับแม่ไลฟ์สดไหมแม่ ไม่ได้บังคับลูก ไม่ได้บังคับใช่ไหมแม่ ทำไมแม่ถึงต้องมาไลฟ์เองแม่จ๋า แก้วมันเหนื่อยแม่ก็ต้องไลฟ์ต่อลูก บังคับถ่ายคลิปคุณแม่ให้คุณแม่บอกว่า
แม่ก็ไลฟ์เองไม่ได้โดนบังคับลูกชายไม่ได้บังคับ
เราตรวจสอบให้นะคะคือวันนี้ประหลัดอำเภอลงพื้นที่
ไปพร้อมกับทางพมทางผู้นำชุมชนไปที่บ้านของในจิน
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลด่านขุนทศอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
นี่คือในจินค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ส่วนคุณแม่คือนางมะยุรีอายุห้าสิบสี่นะคะ
ตอนไปบ้านเนี่ยเจอเฮียจินกับคุณแม่ส่วนพี่สาวอีกคนคือคุณแก้วเนี่ยไม่อยู่

ก็ไปช่วยเหลือแหละเจ้าหน้าที่ไปถามไทยไปช่วยเหลือ
คือจริงแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าครอบครัวนี้เคยให้ความช่วยเหลือกันมาแล้วอะค่ะ
เคยให้เงินเดือนละหนึ่งพันบาทแล้วบ้านหลังนี้
มีสิทธิ์คนพิการตอนนี้ได้เงินช่วยเหลือประมาณ สามพัน บาท อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวในจินเนี่ยก็ยอมรับนะคะ
ว่ายอมรับให้แม่ ไลฟ์ ขายดอกกุหลาบ

เฮียจินเขาเรียกเฮียจินนางสาวจินอายุ๒๙
ไม่ได้บังคับแม่เขายังยังบอกว่าเขาไม่ได้บังคับอะค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือขายของขายน้ำแต่มันขายไม่ได้
แต่พอพาแม่มาไลฟ์พอแม่เข้ากล้องปุ๊บไลฟ์ปุ๊บโพสต์ปุ๊บ
ขายได้ ลองฟังเสียงเขาดู
เขาบอกว่าเอาแม่มาขอทานในโซเชียลใช่ไหมวะ
วายผมขึ้นเลยเอาพี่มาพูดอย่างนี้ได้ไงวะ

แล้วเราคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดเนี่ยเรามีคอมเมนต์แรงๆมากกว่านี้ไหม

เขาว่าแรงเลยครับผมก็เลยด่าคนที่เขาด่า

เขาหาผมด่าแม่ผมเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีก
ไหนค่ะทั้งทั้งทั้งสองชั่วโมงครับ
ผมก็ช่วยแม่แกครบสามชั่วโมง
ผมก็ขอโทษด้วยครับถ้าผมทำผิดไปที่ว่า
ที่ให้แม่ผมไลฟ์สดหาเงินอย่างนี้นะครับ

ผมก็มีรายได้แค่เดือนละสองพันหกนะครับ

ผมแม่ผมกินเยอะผมก็กินนะครับผม
ผมขอโทษด้วยครับถ้าผมหลุดปากด่าพวกคุณไปนะ

ผมด่าเพราะคนที่มาด่าผมนะครับผม
เดี๋ยวเกรงว่าคุณผู้ชมจะสับสนนะคะ
คือคนในพื้นที่เขาเรียกเฮียจิน
ตอนที่เป็นข่าวเขาก็เรียกกันว่าเฮียจิน

นางสาวจินดาเกินขุนทศอายุยี่สิบเก้าปี

ผมพูดครับตลอดอะไรแบบนี้นะคะ

ก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำใหม่
ครอบครัวนี้ใช้เงินเก่ง

ผู้ใหญ่บ้านบอกพอไปช่วยให้เงินไป

เขาก็ชอบโพสต์ชอบไลค์ชอบอะไรกัน

ก็จะดูแลให้เต็มที่นะคะ ครับ

เบื้องต้นเนี่ยถ้าลำบากอยากได้สตังค์

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดี๋ยวหางานทำให้นะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเองเขาก็บอกว่าอยากมีอาชีพเหมือนกัน